ไหนเข้าวัดดิฉันพาไปดูเรื่องพระอีกสักเรื่องหนึ่งค่ะ
อันนี้ก็เปิดศึกกันทั้งที่ยังครองผ้าเหลือง
เดี๋ยวคุณวรใช้คำว่าเปิดศึกพระเหรอครับ

พระกับพระคุณผู้ชมค่ะเป็นพระที่อาวุโสกว่ากับอีกรูปหนึ่ง
ก็อาวุโสน้อยกว่า ที่มันน่าสลดใจก็คือว่า ฮะ
ถึงแก่มรณภาพเลยค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดบ้านใหม่ทงชัยที่จังหวัดกำแพงเพชร
ตำรวจสพคองลานไปตรวจสอบพบพระกุมาตรอาบสุวรรณ
อายุหกสิบสี่ปีค่ะแน่นิ่งอยู่ในสาราการประเรียน
เลือดไหลออกจากศีรษะและใบหน้าก็นำส่งโรงพยาบาล
แต่ว่าท่านเนี่ยอาการสาหัสก็เสียชีวิตก่อนที่จะถึงโรงพยาบาล
ไปไม่ถึงนะคะผู้ก่อเหตุคือพระวัดเดียวกันค่ะคุณผู้ชม
ชื่อพระอเนกขวัญยืนอายุสี่สิบเก้าปีหลังก่อเหตุก็หลบหนีออกไปจากวัดค่ะ
แต่สุดท้ายก็ตามไปจับกลุ่มได้แล้วก็นำตัวไปศึกที่เห็นอยู่นี่แหละค่ะ
อ้างบอกว่าไม่ได้มีเจตนาทำร้ายให้ถึงแก่ชีวิตแต่ว่าบันดาลโทษะเลยยั้งมือไม่อยู่
ตำรวจแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้นั้นถึงแก่ความตายค่ะ
ตำรวจเนี่ยไปสอบถามพระอีกรูปหนึ่งนะคะที่อยู่ในเหตุการณ์คือพระสมจิต
ก็ให้ข้อมูลบอกว่าสองรูปนี้มักจะทะเลาะ

วันเกิดเหตุน่ะวันนั้นเนี่ยนะคะพระกุมาตรก็นั่งพักเหนื่อยในสารา
พระอเนกเข้ามาพูดคุยหยอกล้อก็น่าจะล้อกันเกินเหตุไปหน่อย
พระกุมาตรไม่เล่นด้วยไล่บอกไปไกล
พระอเนกก็เลยเดินออกไปแล้วสะบัดจีวร
จังหวะสะบัดจีวรคุณนัทพงศ์ไปถูกหน้าของพระกุมาตร

นั่นแหละค่ะก็เลยกลายเป็นบานปลายทะเลาะชกต่อยกัน
แต่พระกุมาตรเนี่ยอายุมากกว่าตัวเล็กกว่าสู้แรงไม่ไหว
คือโดน ผู้สื่อข่าวใช้คำว่ากระทืบ
โดนกระทืบแน่นิ่งไปค่ะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวบอกว่าพระอเนกใช้ปิ่นโตตีศีรษะพระกุมาตร

เป็นแค่ปิ่นโตตกกระจัดกระจายตอนชุลมุนกันเท่านั้น
แต่ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นที่ทะเลาะวิวาดกันเนี่ยอันนี้เรื่องจริงค่ะ
ที่แรกก็นึกว่าขับเล่นกัน แล้วก็ตบไปตบมาก็เอาจริง ต่อยไปต่อยมาก็หลวงตาก็ ใครใครเริ่มก่อนยังไงครับ หลวงตาเป็นไอ้ไอ้ฟาดที่นี่ลงก่อน เอาจีวรฟาด ฟาดปุ๊บหลวงตาก็ลุกขึ้นมาเขาไม่พอใจ เขาเลยลุกขึ้นสู้ แล้วก็เอามือตบหน้าเขาหน่อยนึง แล้วก็เขาเอาจริงจังเนี่ย อืม
ตาเอาจริงเหรอผมให้เราเล่นนะแล้วก็ต่อยกันอย่างเงี้ยต่อยกันแล้วก็หลวงตาก็ซุดลงไปก็
เขาเอาตีนเตะกระทืบหลวงตาจนไม่รู้ไม่มีสติแล้วเขาถึงจะปล่อย
ก่อนที่เขามาขอโทษหลวงตาผมขอโทษเด้ออะไรอย่างเงี้ยไม่ได้ตั้งใจเขาบอกอย่างนี้
นี่แหละค่ะสูญเสียขึ้นในวัดเลยนะคะ
ครอบครัวตอนนี้เตรียมสถานที่นะคะจัดพิธีบำเพ็ญกุศลศพที่บ้านวังตะแบก
ที่จังหวัดกำแพงเพชรคุณลัดดาซึ่งเป็นหลานของพระกุมาตรบอกว่า
หลวงลุงบวชได้สี่พรรษาแล้วก่อนบวชเนี่ยอาจจะป่วยบ้าง
แต่โดยรวมก็แข็งแรงดีแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็ทำให้เธอรู้สึกหดหู่ที่พระทำร้ายกันเอง
แต่ตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้ก็ยังไงก็รู้สึกโล่งใจนะคะ
ทีมข่าวเนี่ยไปคุยกับผู้ใหญ่บ้านมอตะแบก
คือคุณชัดเย็นขุนทศบอกว่าพระสองรูปป่วยทั้งคู่ค่ะ
เพราะว่าพระอเนกก็เหมือนไม่สติไม่ค่อยดีท่านบอกแบบนี้นะคะ
ก็ต้องกินยารักษาอาการทางจิตเวทตลอด
ส่วนพระกุมาตรก็มีอาการทางประสาทกินยาเป็นประจำเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นก็ไม่แน่ใจว่าสาเหตุครั้งนี้มาจากอาการป่วยของพระทั้งสองรูปหรือไม่ค่ะ ครับ
แต่ก็จบลงด้วยเหตุสลดนะคะมีมรณภาพไปหนึ่งรูปค่ะ